วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันครบรอบ สิบสอง ปี
เหตุการณ์รุนแรงที่มัศยิตกรือเซะจังหวัดปัตตานีนะครับ
ที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป สามสิบสอง คน
ทำให้ตอนนี้ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
มีการสั่งเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบ
คนต้องสงสัยเพื่อป้องกันคนร้ายก่อเหตุในเชิงสัญลักษณ์

ตอนนี้รู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุจักรยานยนต์บอม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนแล้ว
ติดตามรายละเอียดจากรายงานครับ
ภาพสองคนร้ายที่ก่อเหตุจักรยานยนต์บอม
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาในตัวเมืองนราธิวาส

ถูกกล้องวงจรปิดบันทึกไว้ได้

บริเวณเส้นทางโค้งหน้าวัดโคเคียน
และเสาไฟฟ้าปากทางเข้าสถานีตำรวจภูธรเมืองนราธิวาส

เป็นคนในหมู่บ้านภูแตทูวอร์หมู่สี่ตำบลโคกเคียน

สนที่กำลังเข้าตรวจค้นที่บ้านพักของคนร้ายทั้งสอง

คาดว่าน่าจะไปกบดานอยู่ที่บ้านพักของสมาชิก
แนวร่วมในกลุ่มที่ตำบลบางปอ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ให้ความมั่นใจว่า สองถึงสาม
วันจะสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้
ขณะที่นายสิทธิชัยศักดาผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส
เดินทางไปยังบ้านพักของนายรุสลันดาโอ
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้
เพื่อพบปะพูดคุยให้กำลังใจครอบครัว
พร้อมนำเงินช่วยเหลือเยียวยาจำนวน ห้าแสน บาท
มอบให้บิดามารดาและภรรยาของผู้เสียชีวิต
โดยภรรยาของนายรุสลันกล่าวทั้งน้ำตาว่า
รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
และหากคนร้ายยังก่อเหตุอีก

เป็นคนในครอบครัวของคนร้าย
จะได้รู้สึกถึงความสูญเสีย
ฝากไปบอกคนที่วางก็แล้วกันค่ะ
วางลูกต่อไปก็ขอให้เป็นพ่อแม่พี่น้องเขาเลย

ความรู้สึกนี้เขาจะได้รู้สึกมั่ง

ว่าคนที่ เกิดกับครอบครัวแล้วจะเป็นยังไง
และในวันพรุ่งนี้เป็นวันครบรอบ สิบสอง ปี
เหตุการณ์คลือเซะ สามจังหวัดภาคใต้

เพื่อป้องกันคนร้ายก่อเหตุเชิงสัญลักษณ์

สั่งการให้เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวด

ในการตรวจสอบผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะรถจักรยานยนต์
สวมหมวกกันน็อกแว่นตาดำ

โดยไม่มีการยกเว้นทุกกรณี
เพื่อสร้างความมั่นใจในเรื่องความปลอดภัย

และป้องกันคนร้ายที่อาจจะก่อเหตุในเชิงสัญลักษณ์

หรือผ่านเครือข่ายระบบวิทยุเครื่องแดงทันที
เพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้น

นายสุริยะอมรโรธวรวุฒิ

และรวมพลังภาคประชาชนอำเภอเมืองปัตตานี
ตามนโยบายของกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า

ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่
โครงการนี้นอกจากจะเป็นการสร้างความเข้มแข็ง
ให้กับตำบลหมู่บ้านแล้ว
ยังทำให้กองกำลังภาคประชาชน

ร่วมกับตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง

ของผู้ก่อเหตุรุนแรงในพื้นที่
ที่อาจจะฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์
ในช่วงวันครบรอบ สิบสอง ปี
เหตุการณ์ครือเซะอีกด้วย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน